คุณผู้ชมฮะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
กระบะคันนี้น่าจะลื่นถลายจากเรื่องที่ฝนตกนี่แหละครับ
หลังจากนั้นก็เสียหลักไปชนรถมอเตอร์ไซค์

สำหรับป้อมจราจรแล้วก็หน่วยกู้ภัยที่อยู่ตรงนี้
มีคนได้รับบาดเจ็บแต่ว่ามีภาพวงจรปิดจับภาพระทึกไว้ได้นะฮะ
โอ้โหเห็นรถคันนี้ไหมฮะพุ่งมาอย่างแรงนะครับ
เพราะว่าถ้าดูข้างนอกนะฝนคงตกและถนนคงลื่น

ใช่ฮะพอมาชนทีนะฮะคันเร่งค้างนะครับ
ทำให้มีควันจากไอเสียพวยพุ่งเลย
เจ้าหน้าที่ตรงนั้นตกใจฮะวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะครับ
รถกระบะฟอร์ดสีขาวคันนี้พุ่งเข้าชนป้อมจราจร

กู้ภัยสว่างนครลำพูนนะครับจนทั้งป้อมทั้งศูนย์เสียหาย
ก่อนหน้านี้รถคันนี้จะพุ่งมาชนตู้จราจรนะครับ
ชนกับรถจักรยานยนต์ขณะที่กำลังรอรอสัญญาณไฟแดงอยู่
ก็เลยเสียหลักครับแล้วก็พุ่งชนต่อเนื่อง

เป็นพนักงานสาวนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
กำลังเดินอยู่ข้างถนนพอดีก็ถูกรถเฉียวนะฮะ
และจากคลิปจะเห็นว่าหลังเกิดเหตุ
ผู้ชายเสื้อเขียวคุณที่นั่งไหว้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ
เขานั่งไหว้เขาเดินไหว้เขายืนเดินไปเดินมาไหว้แบบนี้
เพราะเขาคงตกใจคุณอยู่ในอาการสติแตกฮะ
เขาเป็นคนขับรถคันสีขาวคันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหัวหน้ากู้ภัยเนี่ย
ก็ต้องเข้ามาระงับเหตุตะโกนบอกให้คนขับคนนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อน

คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันนะครับ
คนขับเขาก็คงตกใจมากนะคุณนะ
ใช่แต่เขาก็พยายามจะบอกให้ใจเย็นใจเย็นก่อน

นั่งลงก่อนสงบสติอารมณ์ก่อนนะฮะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นตอนประมาณสักสองทุ่มสามสิบหกนาที
บริเวณสี่แยกไฟแดงนิคมสรรป่าฝ้าย

จากการตรวจสอบพบทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
โต๊ะม้าหินอ่อนพังยับเยินหนึ่งชุดเลย

แล้วก็ศูนย์รับแจ้งเหตุกู้ภัยสว่างนครลำพูน
ได้รับความเสียหายจากการที่รถพุ่งชนอย่างรุนแรง
จากการสอบถามคนขับขี่
ให้การว่าขับรถมาตามปกติฮะ

ชะลอเพื่อหยุดตามสัญญาณไฟแดง
แต่ว่าเบรกไม่อยู่ฮะถนนมันลื่นเนื่องจากฝนตก
รถก็เลยพุ่งไปชนเข้าตู้ยามจราจร
แล้วก็ศูนย์รับแจ้งเหตุของกู้ภัยนะฮะ
ซึ่งจะขอรับผิดชอบทั้งในส่วนของคู่กรณีที่บาดเจ็บนะครับ
และรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
เนื่องจากมันเป็นอุบัติเหตุจริงเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตู้ยามจราจร
ได้ให้ทางตำรวจสายตรวจนำตัวเจ้าของรถ
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบปรากฏว่าหน้าป้อมหน้าศูนย์ตรงนี้
มีสารพระภูมิที่พังเสียหายด้วยเหมือนกันนะครับ
ยังโชคดีนะตรงนี้คือเป็นศูนย์ของกู้ภัยเขา
ดังนั้นมีคนเจ็บกู้ภัยเขาออกมาทำงานได้ทันทีนะครับ